ของเยอะอะบางทีอะมันอาจจะไม่ได้ดูน่ากลัว
ถ้าคุณคลุมปิดมิดชิดใช่ฮะแต่มันจะดูน่ากลัว
ถ้าเกิดว่าคุณขับตามหลังมา
แล้วเขาไม่มีอะไรคลุมเลย และอีกอย่างสิ่งที่เขาขนมา
ขวดแก้ว คุณลองดูก็แล้วกันค่ะ
ว่ากลัวไม่กลัวค่ะ
การขนใส่รถนะฮะ แล้วก็ไม่มีผ้าคลุม
แล้วก็หล่นตามทางมาเรื่อยเนี่ย แล้วรถผมก็เหยียบไปเรื่อย
บริษัทไหนเนี่ย เนี่ยท่านดูการทำงานในบริษัทไหนเนี่ย
เราไม่ห่วงใยประชาชนหรือคนสัญจร
ตามถนนเนี่ยคนขับรถขับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่คือคำถามคนขับรถตามไม่ห่วงใยประชาชน
แล้วเมื่อกี้ไอ้ที่วงแดงนั่นคือร่วงลงมาแล้วใช่ไหม?

พี่ต้องถามอีกแบบนะนี่ไม่รับผิดชอบต่อคนอื่นเหรอ?
เนี่ยเนี่ย นี่นี่นี่แล้วคุณนี่ไง
คุณเห็นไหมคือจังหวะพอมีหลุมนิดนึง
หรือมีตัวที่กั้นทางลดความเร็ว
พอขึ้นในตรงทางล้านหน้าทางเนื้อท่าน
แล้วมอเตอร์ไซค์ถ้าเกิดว่ามันร่วงมาแล้วมันโดนหัวเขาหัวล้างข้างแตกทำไง
นี่แหละเป็นคำถามที่คนขับตามเขาก็ถามเหมือนคุณน้ำแข็งนั่นแหละ
แล้วดูนะเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์ดีนะเขาเบี่ยงหลบทัน
ลองคิดภาพมอเตอร์ไซค์ถ้าเขาไปสะดุดเขาไปเหยียบขวดแก้วเขาล้มเกิดอุบัติเหตุนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพกล้องหน้ารถที่เขาจับภาพเอาไว้ได้ของคุณวิโรธธรรมวงศ์ค่ะ
บอกว่าวูขับรถกลับจากทำธุระกับภรรยาใช้ถนนสายสามหนึ่งเก้าหนึ่งตรงแม่น้ำคูปลวกแดง
จะไปที่อำเภอนิคมพัฒนาระยองระหว่างทางเจอรถบรรทุกคันนั้นแหละค่ะ
ขนขวดแก้วมาเต็มคันเลยคุณแล้วไม่มีอะไรปิดคุมเลยแม้แต่นิดเดียว
แล้วจังหวะพอรถอะมันไปโดนระนาบไปโดนเนินไปตกหลุม ขวดมันก็หล่นตุบหล่นตุบหล่นตุบตลอดทางครับ
แล้วตอนเลี้ยวนี่ยิ่งน่ากลัวนะ เดี๋ยวมันเทกระจาด น่ากลัว
ใช่คือเขาก็พูดเหมือนคุณบุ๊กนี่แหละว่าจังหวะเลี้ยวยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่
ถ้าเกิดว่ามันล้มคว่ำลงมาหมดแล้วคนที่ขับตามหลังมาโดยเฉพาะคนขี่มอเตอร์ไซค์
จะทำยังไงเพราะสามารถที่จะเกิดอุบัติเหตุได้
ก็เลยฝากนี่แหละค่ะถึงคนที่ขนของแบบนี้ให้ทำตามกฎจราจรด้วย
ควรมีผ้าใบคลุมให้ถูกต้องค่ะ
ไปเจอรถพ่วง แม่ลูกขวดเต็มเลยเต็มเต็มข้างหลังกระบะเลย อ่าแล้วก็ เราก็เลย ขวดเต็ม
เลย คาตาเลยหล่นทีละลูกทีละลูกทีละลูกลงมาอย่างเงี้ย
แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวทางด้านของตำรวจสพนิคม
จังหวัดระยองท่านบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบก่อนนะทะเบียนรถเนี่ย
แล้วก็เรื่องของกล้องหน้ารถของรถคันที่ขับตาม
ก็ต้องเรียกคนขับรถบรรทุกคันนี้มาสอบสวนดำเนินคดี

ถ้าเป็นความผิดนะเราลองดูเคสก่อนหน้านั้น
สมมุติมีการขนของและของหล่นอะไรมาแบบนี้
ก็จะมีการดำเนินคดีในข้อหาขับรถ

ไม่ใช่ให้ผู้ใดทิ้งขยะมูลฝอยอะไรต่างนานา

หรือกระทำการใดเป็นเหตุให้ขยะมูลฝอย
ตกหล่นบนทางจราจรหรือไหลทาง

คุณอย่าคิดว่าคุณอาจจะขนไปใกล้นิดเดียว

การขนของต้องมีอะไรปิดคลุมให้มิดชิดนะคะ